ใช่ค่ะเห็นน้องชายเขาออกทงออกเทป
คุณพี่คันไม้คันมืออยากจะทำเองบ้าง
ก็เลยควักตังค์เองซะเลยนะฮะทำเพลงด้วยตัวเองค่ะ

เขาพูดถึงความรักที่ทุ่มเททุกอย่าง
แต่เหมือนโดนทำร้ายจนใจแตกส

เขาบอกว่าเปรียบเปลยว่าถ้าจะทำแบบนี้ก็ฆ่ากันเลยดีกว่านะคะ
ถ่ายทำไกลถึงอเมริกาทั้งหมดทั้งมวลจะได้ดูเมื่อไหร่

ห้าฆ่าฉัน

ฝากติดตามด้วยนะครับ ค่ะนะคะ ก็ฝากติดตามได้วันนี้ค่ะ น่าจะได้ฟังกันนะคะ เย็นๆค่ะ ใช่ เพลงเขาดังใช่ไหม ค่ะฉันค่ะฉัน